การกรองน้ำเป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากและใช้เวลาไม่นาน แต่เป็นขั้นตอนที่สำคัญและจำเป็น เพื่อทำให้ได้ปูนดีที่มีเนื้อเนียนและสะอาด
โดยการนำปูนที่ผ่านการบดตำมาแล้วซึ่งจะมีเนื้อที่เนียนและละเอียด
นำมาตักใส่ถังน้ำเพื่อให้ละลายกับน้ำ และจะต้องมีการกรองด้วยผ้าขาว
เพื่อแยกสิ่งสกปรกออกจากน้ำ น้ำที่ได้จากการกรองแล้ว
ก็จะนำไปต้มเคี่ยวในขั้นตอนต่อไปเพื่อให้ได้เป็นปูนแดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน